แต่สวบอกว่ารอบนี้มันชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะ
โหวตนายกของทางเพื่อไทยเนี่ยผ่านฉลุยแน่นอน
ที่พูดประโยคนี้คือใครรู้ไหมคือสววัญชัย
สอนสิรินั่นเองค่ะออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
โดยการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะ
มันหมดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หมดเรื่องก้าวไกลไปแล้วสว.
เห็นว่าประเทศต้องเดินหน้าจะชักช้าต่อนี้ไม่ได้
แล้วนะเป็นที่ชัดเจนเสียงดังฟังชัดในหมู่เพื่อนสว.
ส่วนใหญ่ว่าใครรวมเสียงส่วนใหญ่ได้จะเลือกคนนั้นพัก
นั้นเป็นนายกและแน่นอนค่ะสัญญาณนี้จากทุกสายชัดยิ่ง
กว่าชัดสววัญชัยบอกแบบนั้นโหวตนายกครั้งหน้าจากเพื่อไทย
ผ่านฉลุยสวเต็มเบลเต็มคาราเบลเลย
นะคะส่วนอีกท่านหนึ่งสวสมชายค่ะสวสมชาย
แสวงการเนี่ยก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเปิดการแสดงอีก
รอบ ยี่สิบสอง สิงหาที่รัฐสภารอชมเพื่อไทยการแสดง
บวกก้าวไกลการละคร ยี่สิบสอง สิงหาโหวตนายกคนที่ สามสิบ
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าเป็นวันเผยท่าแท้นักการเมืองไทย
ดิวลลับฮ่องกงล้มรัฐธรรมนูลปราบโกง
ปฏิบัติการพาลุงโทนี่กลับบ้านม้วนเดียวจบหรือม้วนเดียวจอด
โอ้โหแค่โพสต์ของสวสมชายก็เข้มข้นแล้วนะคะ
อีกสักหนึ่งคนละกันค่ะอดีตกกตอย่างอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
อาจารย์เขาจะมาพูดถึงเรื่องของสูตรเรื่องของตัวเลขนะ
ถูกต้องคือก็วิเคราะห์แหละเสียงการจัดตั้งรัฐบาล
โดยเพื่อไทยเป็นแกนนำจะหยุดที่ สองร้อยสามสิบแปด เสียงในวันนี้
หลังจากที่ได้ชาติไทยพัฒนาสิบเสียงแล้วเป็นรัฐบาลเก้าพรรค
แต่เอ๊ะคุณมันยังไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ มันยังเป็นเสียงข้างน้อยอยู่
ดังนั้นการหาพักมาเติมคุณผู้ชมลองฟังนะ
ทางเลือกเนี่ยมันมีอยู่แค่สองแนวทางในมุมของอาจารย์สมชัย
อันดับแรกเลยประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์หรือว่ารวมไทยสร้างชาติหรือว่าพลังประชารัฐ
พักใดพักหนึ่งหรืออาจจะมากกว่าหนึ่งพักก็ได้
ถึงจะได้เสียงสสเกินครึ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่เป็นทางการ
แล้วไม่แน่นะอาจจะได้เสียงสวสนับสนุนจนผ่านเกณฑ์สามเจ็ดห้าก็ได้
ก็คือถ้าเป็นพลังประชารัฐหรือว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ย
จะได้เป็นแบบ สามสิบหก plus หรือว่า สี่สิบ plus ขึ้นมานะคะ

แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมาเป็นรายกลุ่มรายคนจากพักการเมืองสามพัก
ก็คือประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติแล้วก็พลังประชารัฐนั่นเอง
มีคะแนนเสียงเกินครึ่งของสภาผู้แทน
จะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วก็ต้องการเสียงสวมาเติมสนับสนุน
ซึ่งอาจารย์สมชัยบอกนะคะว่าแนวทางที่หนึ่งเนี่ยต้องถามนะ
ว่าพร้อมหรือเปล่ารับผลที่จะเกิดขึ้นในการข้ามคั่ว
การสลายคั่วที่ว่าแต่ถ้าเกิดเป็นแนวทางที่
เนี่ยนี่เท่ากับว่าทำลายระบบพักการเมืองเลยนะ
ส่งเสริมการให้ผลประโยชน์ส่งเสริมระบบงูเห่าในสภานะ
และยิ่งพักที่มีจุดยืนประชาธิปไตยไม่ควรที่จะทำ
เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนี้อาจารย์สมชัยใช้คำว่าถือว่าเลวมาก
ผมเข้าไปส่องเฟสของอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรล่าสุด

ตำนานการศึกสงครามม้าเมืองทรอย

กองทัพกรีดที่ล้อมเมืองทอยสิบปีไม่สามารถตีกำแพงเมืองทอยได้
ก็เลยออกอุบายนะฮะว่าจะทิ้งม้าตัวใหญ่นะ

แต่แท้จริงในม้านั่นมีแต่นักรบ

พอเอาม้าเข้าไปในเมืองนะนักรบกรีกออกลายเปิดประตูเมืองให้เสร็จแล้วก็
ยกทัพใหญ่กันเข้าไป ตี เมืองจน สำเร็จ แล้วตีเมืองจน สำเร็จ อืม
และอาจารย์สมชัยก็ถ่ายภาพกับ หมาไม้เมืองทอยไว้นะฮะ
เอามาลงไว้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนี่
ความคิดเห็นแล้วเห็นไหมล่าสุดเลยบอกว่านี่แหละ

การศึกเล่เพทุบายทั้งนั้น
นี่ไงพอบอกแล้วเดี๋ยวนี้อ่านโพสต์ก็ต้องเชื่อมโยง
หรือว่าเวลาอ่านโพสต์ที่เป็นเรื่องเล่าเป็นเพลงต่าง

อะไรนะ อาจารย์เขาอาจจะหมายถึงเนี่ยเมืองท่องเที่ยวม้าเมืองทรอยเฉยๆหรือเปล่า